จะพาทุกคนไปดูร้านลูกชิ้นร้านนี้ขวัญใจของชาวนครศรีธรรมราช
จะน่ากินน่าทานขนาดไหนไปดูเลย
มาช้าแต่มานะ ใช่
พิกัดร้านอยู่ที่หน้าศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช

ถ้าคุณชนะได้กลับไปนครศรีคุณช่วยลองไปชิมดูหน่อย
ผมจะต้องไปกินให้ได้ลูกชิ้นทอดพี่หนง

ถูกต้องเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี
ถ้าคุณทานเผ็ดน้อยก็บอกเขาว่าเอาหวานเยอะ

เกี้ยวทอดไส้ไข่นกกระทา
ชอบมากดิฉันชอบมาก
ทอดทุกอย่างแบบเคี้ยวแบบกรุบกรับเลย

ลูกใจก็มี คือลูกที่ได้ใจ ศัพท์วัยรุ่นเขาเรียกว่า
ลูกชิ้นแล้วมันจะเป็นคำสร้อยว่าลูกเอ๋ยลูกใจ

อน้ำจิ้มน้ำเอยน้ำใจ

ประมาณนี้ลูกชิ้นทอดพี่นงนะคะเขาจะเริ่มขายบ่ายสามโมงนะคุณผู้ชม
ใครที่เป็นสายลูกชิ้นลูกชิ้นทอดไส้กรอกแดงเกี้ยวไข่นกกระทะ
ไปต่อคิวรอที่หน้าศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชได้เลยนะคะเห็นนะ
เมื่อกี้นี้เจ้าของคลิปเขาทานให้ดูเขาไปทานในรถ
เคยแวบไป อยู่เหมือนกัน ศาลหลักเมือง นครศรีมาค่ะสาวลูก ชิ้นทอดหน้าศา

ได้วันนั้นไปมัวแต่ไปหาไอ้มังคุดมังคุดคัด

ลูกไม่ต้องคัดลูกชิ้นอะเอาให้เลยทอดพี่นงค่ะ